คุณผู้ชมครับเราไปตามความคืบหน้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชนบุรีนะฮะ
ถูกพบเป็นศพเผาคาซากรถจักรยานยนต์ในป่าย่าข้างทางนะครับ
ก็ต้องไปดูกันแล้วครับว่าตกลงฆาตกรรมอำพลางหรืออุบัติเหตุหรืออะไรยังไง

เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้นะครับสพนขามไปตรวจสอบ
เหตุพบผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกไฟไหม้อ่า
ไฟไหม้นะครับพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ป่าย่าข้างทางในซอย
หนองกลางดงสี่สิบเจ็ดถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ด
ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ยฮะตรงนี้ครับ
ไหม้แบบเนี้ยฮะค่ะพร้อมกับรถจักรยานยนต์นะครับ
เป็นป่าย่าเนื้อที่เก้าไร่นะครับตรงนี้
แล้วก็ล้อมรอบด้วยรั้วรวดหนามนะครับอ่า
ไฟสงบแล้วก็ไปตรวจสอบ
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงแต่ว่าถูกเผาแบบดำเป็นตอตะโกอะ
รอยล้อรถจักรยานยนต์ครูดอยู่กับพื้นถนน ครูดจากพื้นถนนพุ่งลงมาที่ป่าย่าข้างทาง
ตรงจุดที่พบรถกับ ศพของเธอเนี่ยแหละฮะ
คุณวิรยุทธ์มากมีผล อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ
บอกว่า ได้ยินเสียงเร่งเครื่องยนต์ประมาณสี่ห้าครั้งนะฮะ แล้วเสียงเนี่ยก็เงียบหายไป
สักพักหนึ่งได้เริ่มได้กลิ่นไหม้ทีนี้ก็เลยออกมาดู
พบว่ามีไฟลุกไหม้ในป่าย่าข้างทางตอนนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มา ระงับเหตุนะครับ
พอดับเพลิงกันเสร็จถึงมารู้ว่ามีศพผู้หญิงถูกไฟไหม้ถูกไฟไหม้อยู่กับรถจักรยานยนต์ตรงป่าย่าด้วย
ได้ยินเสียงใครมันมาเบิ้ล ก็ไม่ได้ไอ้นี่ไป เห็นไหมล่ะ เออเบิ้ลรถเนี่ยแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรนะ ได้ยินเสียงรถเราเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนั่นแหละ เบิ้ลรถจักรยานยนต์
แล้วก็หายไป แป๊บเดียวไฟก็ไหม้ ไม่ไม่ได้ยินเสียงร้องเสียงร้องอะไรเลย ไฟก็ไหม้
ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์บอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุเรื่องเพลิงไหม้ก็ไประดมฉีดน้ำดับเพลิงกันนะครับ
จนไฟเนี่ยอยู่ในวงจำกัด ระหว่างนั้นหันไปก็ไปเจอศพแล้ว แต่ทีแรกเนี่ยยังคิดว่าเป็นตุ๊กตา
พอเข้าไปตรวจสอบใกล้ถึงเห็นว่าเป็นศพผู้หญิงเพราะว่าพบเสื้อชั้นในเนี่ยสวมใส่อยู่
พอดีเดินมาก็เห็นเหมือนใครตุ๊กตาโดนเผาอะไรอย่างเงี้ยผมเลยหันกลับไปดูอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ตุ๊กตามีมอไซค์อยู่ด้วย ก็เห็นเป็นศพไหม้เกรียมแล้ว
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจากหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์นะครับทุกผู้ชมครับ
กไก่ทถุงสี่เก้าสี่สามชนบุรีเนี่ยชื่อผู้ครอบครองรถเป็นผู้ชายนะฮะ
ชื่อนายนรินทรทองคำสารพอตรวจสอบไปก็ทำให้ทราบว่า
ผู้ที่ขี่จักรยานยนต์มาเป็นผู้หญิงแล้วก็เสียชีวิต ชื่อนางสาว สุรารักษ์
ทองดวงอายุยี่สิบห้าเป็นแฟนของเจ้าของรถนะฮะคือนายนรินทรนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุผู้ตายก็อาจจะขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็เสียหลัก
พอรถพุ่งตกลงไปในป่าย่าข้างทางเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
อืมทีนี้ก็อาจจะบาดเจ็บด้วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะฮะแต่ก็ต้องไปดูสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับว่า
ถ้าอุบัติเหตุในครั้งนี้จะเกิดจากอุบัติเหตุของผู้ตายที่ขี่มาเอง
หรือว่าจะมีรถคันไหนทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่
อืมตอนนี้ก็ต้องรอการชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลแหลมชะบังนะคะ
ทีนี้ค่ะเราให้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
จุดที่พบศพอะค่ะชาวบ้านเขาก็ยังยืนมุงดูกันอยู่ด้วย
ทีมข่าวของเราก็ไปถามข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาอยู่แถวนั้นนะคะ
เผื่อใครรู้จักผู้ตายเผื่อใครเห็นเหตุการณ์บ้าง
คือคนแถวนั้นเขาบอกว่าก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ตายเป็นใคร
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องบอกว่าเนี่ยผู้ตายก็คือนางสาวสุรารักษ์ทองดวงนะ
มีป้าคนหนึ่ง บอกว่าอ๋อ รู้จักนี่คุณป้าสุกัญญาราชสาลีอายุห้าสิบหกค่ะ
บอกว่ารู้จักผู้ตาย ครับเป็นรุ่นน้องเคยกินเหล้าด้วยกันอยู่หอพักใกล้กันเมื่อก่อน
เขาก็เลยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า ช่วงที่เกิดเหตุอะ เห็นป้ายทะเบียนก็เอะใจแล้ว
ว่าทะเบียนมันคุ้นเหมือนเพิ่งเห็นเมื่อสัปดาห์ก่อน
พอมารู้ว่าเป็นคนใกล้ตัวใจหายเลยค่ะ
เพราะว่าผู้ตายนางสาวสุรารักษ์หรือน้องติ๊กคนนี้เป็นสาวโคราช
รู้จักกันมาสองปีแล้วเป็นคนอัธยาศัยดี
เขามาทำงานก็อยู่กับแฟนก็แวะเวียนคุยกันสังสรรค์กันตลอด
แล้วก็เห็นว่าคู่นี้เขารักกันมากด้วย

คือตอนแรกคุ้นไหมว่าใช่ทะเบียน
ทะเบียนคุ้นว่าทะเบียนใครอะไรทะเบียนนี้ทำไมคุ้นอะไรอย่างนี้
ยังพูดกับป้าคนที่ยืนดูนะ
ก็ใจหายเนอะไม่คิดว่าจะเป็นเขา
ทั้งที่เราก็ไปยืนดูตอนที่เขายกศพห่อผ้าเนอะ

เพราะว่าเห็นน้าคนนั้นเขาบอกว่าตอนที่เขาผ่านมา
เขาบอกว่ามีไฟลุกนิดเดียวอย่างนี้นะ
แต่คนก็สงสัยกันเยอะนะคะว่าถ้าแค่รถจักรยานยนต์ล้ม
ถึงขั้นไฟลุกไฟไหม้พลึบจนเสียชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ
เราก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเพิ่มเติมนะคะ
ไปคุยกับคุณนมรรัฐลีทองอายุสี่สิบ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกนึกว่าคนไปทิ้งก้นบุหรี่แล้วไฟไหม้ซะอีก
เพราะว่าตรงนี้ไฟไหม้ย่าบ่อยค่ะ
ไม่ได้เอกใจอะไรพอมาเห็นว่ามีศพอยู่ด้วยก็ตกใจมากนะคะ
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย
ก็จะวิ่งเข้าไปช่วยแหละเพราะว่าอยู่ใกล้มากคือช่วยทัน
แต่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยเลย
หลังเกิดเหตุแฟนของผู้ตายก็ไปดูที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ถามเขาก็ติดใจเหมือนกันงงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถ้าแค่รถจักรยานยนต์ล้มทำไมไฟมันถึงลุกพลึบขนาดนั้น
แต่มันไม่มีใครเห็นจังหวะเกิดเหตุไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเลยอะค่ะ
มาถามว่า ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่ามี
แม่ก็ตอบว่าไม่ได้ยินเสียง
แค่นั้นเองก็แม่ก็ถามเขาว่าเขาเป็นใครเขาบอกว่าเขาเป็นสามี
เขาก็ติดใจค่ะเพราะเขาบอกว่าเอ้าทำไมมันไม่มีรอยเบรกอะไรประมาณนี้
ถ้าเราได้ยินเสียงหรือว่าอันนี้หน่อยน่าจะไปน่าจะไปช่วยเขาทันอะไรประมาณเนี้ย

ไม่มีค่ะเงียบมากถนนมันแคบอะเนอะ
ส่วนมากบางทีมันจะมีรถตอนเช้าจะมีรถทัวร์ส่งพนักงาน

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยค่ะลาออกจากงานมาสักพักนึงแล้ว
แล้วก็น่าจะขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อนในซอยที่เกิดเหตุ
แล้วก็ผู้ตายเป็นคนที่ดื่มเหล้าด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปถามแฟนนุ่มของผู้ตายนะคะ
นายนารินทรทองคำสารอายุ
เขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว

เขายืนยันว่าคือก่อนที่จะเกิดเหตุ

แต่แฟนสาวของเขาไม่ได้ดื่มเยอะ

น้องชายของแฟนสาวแวะมาหาดื่มกันนิดหน่อย

หลังจากนั้นน้องชายของแฟนสาวก็กลับไปนอนบ้านเพื่อน
ตอนเช้าก่อนจะออกไปทำงาน
ก็เห็นแฟนสาวหลับอยู่ก็ไม่ได้ปลุก

เพื่อจะถามว่าออกไปรับน้องชายกี่โมง
ทีนี้แฟนสาวก็ไม่ได้ตอบอะไร

โมงทีนี้แหละติดต่อแฟนสาวไม่ได้แล้ว
ติดต่อกันได้ล่าสุดคือแปดโมง

เนี่ยค่ะช่วงเวลามันเป็นแบบนี้

โมงเจ้าหน้าที่บอกว่าเสียชีวิต

ถนนสองเลนมันอาจจะแบบทางแคบอะเนาะครับ

แฟนสาวเสียหลักตกลงไปข้างทาง

คือพี่สาวขี่รถจักรยานยนต์ไม่คล่องด้วยอะค่ะ
ดังนั้นทำให้ตั้งข้อสังเกตว่า

แล้วมันเป็นจังหวะที่ทำให้ต้องหักหลบ
เสียหลักตกลงไปข้างทางอะไรแบบนี้
กับเมาคืออาการยังเฉยอยู่หมายถึงตัวพี่สาวด้วยก็ไม่เมาครับ
ไม่ไม่เมาเลยผมว่าน่าจะเกิดการแบบ

เพราะว่าถ้าไม่ได้ไปเนี่ยผมจะเข้าไปรับเอง

ผมจะเข้าไปรับเองไม่ต้องออกมา

ตั้งแต่ออกรถมาเขาก็ขับคันนี้เรื่อยครับ

ไปดูที่เกิดเหตุมันก็โล่ง
ทางแยกมันก็มองเห็นนั่นแหละ ตอนนี้ยังคงรู้สึกยังตกใจอยู่ ครับผมยัง ผมยังคิดอยู่ว่ามันใช่เหรอมันเกิดขึ้นจริงเหรอ

คดีนี้นะครับสพนขาม

ในที่เกิดเหตุตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับไม่มีกล้องวงจรปิดเลย

ที่ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีความร้อน
พอพุ่งตกลงไปข้างทางที่เป็นป่าย่า

มันก็ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นนะครับ
ที่ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเร่งเครื่องอ่า
ก่อนที่จะมีเพลิงไหม้เนี่ย

ตอนนั้นผู้เสียชีวิตที่รถจักรยานยนต์

หรือว่าตกใจเนี่ยก็ทำให้เบิ้ลเครื่องไป
ก็เป็นเสียงเร่งเครื่องได้ยิน
ทีนี้แล้วมันจะเกิดจากอะไร

ป่าย่าข้างทางแล้วเกิดเพลิงไหม้

เกี่ยวกับโรคประจำตัวของผู้ตาย

อุบัติเหตุก็อาจจะมาจากสองอย่าง

คุมรถไม่ได้พุ่งตกข้างทาง
หรือไม่ก็มาจากอุบัติเหตุนี่แหละ

หรือจะมีรถคันอื่น

กินเลนเบียดบังหรือว่าอะไรยังไง
ซึ่งตรงนี้ต้องไปสอบพยานแวดล้อม